จังหวัดสระบุรีเชิญเที่ยวงานประเพณี

ในผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเผยว่า
ประเพณีตักบาทดอกเข้าพรรษา
ได้จัดสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีจนถึงปัจจุบัน
และในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเวลา สิบห้านาฬิกาพิธีเปิดงาน
จะจัดให้มีขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาพระราชทาน
ซึ่งภายในขบวนประกอบด้วยขบวนพยุหยาตรา
ขบวนพระเจ้าทรงธรรมเสด็จขบวนรถบุพชาติ
และขบวนประเพณีท้องถิ่นของชาวจังหวัดสระบุรีทั้ง สิบสาม อำเภอร่วมในขบวนด้วย
จึงขอเชิญชวนประชาชนเที่ยวงานสืบสานประเพณีหนึ่งเดียวในโลกตักบาตรดอกเข้าพรรษา
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคม
ณวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ประเพณีที่มีหนึ่งเดียวมีหนึ่งปีครั้งเดียวและเป็นประเพณีที่สวยงาม